มันเหลือเกินคู่ชิงแชมป์ในเวทียังคุยกันไม่จบ
เขาบอกว่าต้นน้ำเงินปลายมุมแดงอะสิ
ยกได้เปรียบเลยครับเพชรพิฆาตครับ โอ้

มวยไทยปะทะนักมวยจากสปปลาว

ศรีถนนชัยสิทธิ์บุญมี
ชื่อจริงอนุชาหมึกศรีอายุ ยี่สิบ ปี

ชกมาแล้ว หกสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบห้า แพ้ สิบห้า ครั้ง
จอมกิติสิทธิ์ประกายฟ้าที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

เดชฝั่งโขงสสิริลักษณ์
ชื่อเสรีโคตะแสงอายุสิบเก้าปี
เป็นชาวของเป็นชาวประเทศสปลาวนะครับ

สถิติการชก แปดสิบ ครั้งชนะ หกสิบห้า แพ้ สิบห้า ครั้ง อ่า
ฟอร์มข้างหลัง แพ้คะแนนเลียวไผ่อสนิทพันธ์ครับ

ก็บ้านใกล้เรือนเคียงนะไทยกับลาว
บนเวทีก็ชกกันแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็รักกันแน่นแฟนเหมือนเดิม

ก็มา ต่อยบ้านเราประจำครับทั้งเวทีราชดำเนินและลุมพินีครับ เดชบางโคก ใช่ครับ ครับอ่าเกิด ที่นู่นแต่หากินอยู่ที่นี่ เวทีมาตรฐานอย่างราชดำเนินแล้วก็ลุมพินีก็ผ่านมาแล้วนะครับ

คำว่านักชกคนนี้ไม่ธรรมดา ชุมพลนะชุมพล ครับส่วนผู้ที่ทำหน้าที่บนเวทีนะครับอาจารย์ชุมพลอินทยศครับ
มุมแดงนี่ศรีถนนชัยครับก่อนหน้านี้เคยมาแล้วนะครับ
โอ้โหหนักแรงทุกลูกเหมือนกันรายนี้ วันนี้คุมทีมมาเองเลยนะครับ
ครู่แล้วครับเกียรติทรงฤทธิ์ครับ มวยคู่นี้ครับรูปร่างช่วงชก
ฝ่ายแดงนี่ศรีธนญชัยสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
ชัย เออ อ้าวก็มี เปเล่เก็บครับ มาก วิชาครับ
ก็มีเปเล่กับทรงฤทธิ์แล้วครับมาถอดมงคลให้กับมุมแดงนะครับ
ขณะที่น้ำเงินมีอดีตฮีโร่กำปั้นเหรียญทองแดงโอลิมปิกครับ

ขึ้นมาถอดมงคลให้กับ เจ้าเดชฝั่งโขงสอศิริลักษณ์ครับ
ก็อยู่ในสีเสื้อของหมาน้อยอุดรแล้วครับ
เดิมทีวางไว้เป็นคู่รองของรายการนะครับมวยคู่นี้
แต่ว่ามีการชิงแชมป์เลยขยับคู่เอกขึ้นมาเป็นคู่ที่สามนะครับ
นั่นหมายความว่าความมันและศักดิ์ศรี เต็มเปี่ยมเหมือนกันนะครับมวยคู่นี้
อ้าวติดตามยกที่หนึ่งครับ
แดงนักมวยจากประเทศไทยครับบุรีรำน้ำเงินสปปลาว
แม่ถ้าไม่บอกท่านผู้ชมนี่หน้าตามันคือกันจริงๆเลย
คนไหนไทยคนไหนลาวนี่ดูไม่ออกบอกไม่ถูก

แดงก็คือศรีถนนชัยสิทธิ์บุญมีนะครับ
นี่แหละครับค่ายมวยมาตรฐานทั้งคู่นะครับ
สิทธิ์บุญมีฝ่ายแดงนี่น้ำเงินก็มีวิชัยราชานนท์นะครับ
นี่ ดูแล ต้นต้นนี่แดงน่ากลัวนะ
ดูแลทั้งคู่นะค่ายมวยทั้งสองค่ายอยู่ในความเชื่อถือนะว่าอย่างนั้นเถอะ
เนี่ยโอ้โหต่อยท้องต่อยลำตัวเลยนะครับ

ต้องไปดูเอาสี่ห้านู่นน่ะ จะยืนได้หรือเปล่าแดงมาหนักมาแรงเลย
เดชฝั่งโขง จากประเทศลาวนะ
แต่มาซ้อมอยู่กับวิชัยราชานนท์
แดงนี่มันจะแม่จะเจ้าเล่เหมือนศรีถนนชัยในวรรณคดีหรือเปล่า
นี่ฝ่ายน้ำเงินนี่ถ้าไม่บอกนี่ดูหน้าตาไม่รู้นะ
บอกได้ยังไงคนไหนไทยคนไหนลาวหน้าตามคือกันเลย
แต่บอกว่าเอาคู่นี้คุณดูด้วยว่าใครใครอยู่ประเทศลาวต้องบอกว่าฝ่ายแดงนะ

นี่เอาคืนเลยได้ช่วง
คู่นี้ต้องบอกว่ากระดูกมวยใกล้เคียงกันนะ

เจอละแข้งขวาเต็มๆใจดีด้วย นี่ไม่หนีด้วยขยับใกล้ๆ ใช้ได้
จดมวยยืนมวยสวยงามน่ารักทั้งคู่นะว่าอย่างนั้นเถอะ
ต่อยกับมวยมันหนักยิ่งถอยยิ่งเจ็บอะถ้าเดินเข้าไปก็โดนหมัดเดียวอะ
เน้นหมัดเลยนะไอ้เจ้าศรีถนนชัย
กะเกมเร็วเลยนะ น้ำเงินนี่เราไปดูอันสี่อันห้านู่นนะดูยาวๆ
ท่านผู้ชมครับไทยรัฐทีวีแหมช่วงนี้อีเวนต์ใหญ่ๆเยอะนะครับ
นอกจาก ฟุตซอล เอ เอฟ ซี ฟุตซอลคลับแชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ สองพันสิบหก แล้วนะครับ
หลังจาก ศึกยอดมวยไทยรัฐจบนะครับชลบุรีบลูเวฟเข้ารอบนัดชิงที่
เจอกับดิป้าอันฮิสซินนะครับจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วต่อด้วย
นาโกย่าโอเชียนพบกับนาฟิตอันวาชาร์จากอิรักครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที

ร่วมเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยถ่ายทอดสดจากจังหวัดนครราชศรีมา
ระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมครับประเดิมคู่แรกในวันพรุ่งนี้
ไทยพบกับเวียดนาม สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
เชียร์ทีมชาติไทยเปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
เด็กฝั่งของรายนี้ไม่น่ากลัวนะ
เวลาโดนแล้วแกขยับอาวุธเข้าหาเลยขยับเดินเข้าหาเลยนะ
โดนแล้วเดินเลย เออ นี่เจาะยาง
กลัวที่ไหน ยุบไม่ยุบแล้วครับอยู่อยู่ที่ไอ้เจ้าศรีธนนชัยนะนะ
อย่างเดียวเลย นี่ขยับขยับด้วยความมั่นใจ
โอ้โหทางด้านศรีถนนชัยนี่ต่อยเขาลำตัว ต่อยหมัดหนึ่งสองเต็มหน้าเลย

ครับ คู่กัน ชาวไทยคู่ชาวลาวครับเดชฝั่งโขงก็เดินเข้าหาบางเอาต่อยคืน ครับ

ครับนี่โปรโมเตอร์มหาชนครับคุณทรงชัยรัตนสุบรรณครับ
มานั่งดูมวยพร้อมกับเสียชายครับ

อ่าโอ้โหเมื่อกี้บนเวทีแหกปากซะเสียงแหบหมดเลยครับเอ้า
ขอบพระคุณกสิมันจระเข้เขียวด้วยนะครับมอบ สามพัน บาท
แก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
ไปบนเวทีท่านผู้ชมครับยกที่สองยกแรกนี่โดนหมัดเข้าไปหลายทีเหมือนกันนะครับ
เดชฝั่งโขงแต่ไม่กลัวไงพอโดนแล้วก็ขยิกเข้าหาขยิกเข้าหาอย่างเดียวได้ช่วงด้วย
ลักษณะหัวใจนี่น่าจะเกินร้อยอยู่พอสมควรเลยนะครับน้ำเงิน โดนแล้ว ไม่กลัว แน่นอนอยู่ แล้ว
แดงต้นต้นออกไปเรื่อย น้ำเงินมันโดนแล้วมันเดินโดนแล้วเดินตลอดนะไม่มีถอยเลยนะ

เป็นเลขเกียรติทรงฤทธิ์ อืม

คนที่เดินคือจากประเทศลาวนะ

แล้วยังตีไม่ได้ มีงัดศอกด้วย

จะทุร้อนเลย

ยังยังไม่ทันดับเครื่องรถเลยครับพอถอดมงคลเสร็จไปซะแล้ว

ไม่ได้เป็นร่มไซเลยวันนี้ จะตู้

ฝ่ายแดงในสิทธิ์บุญมีฝ่ายน้ำเงินราชานนท์
เหมือนความมั่นใจสูงเลยนะ
สิทธิ์บุญมีนี่ทั้งฝนหลวงทั้งก้องศักดิ์นี่แม่

ต่อยกับไอ้เจ้าไอ้แบงค์
วันที่สามของวิทยาเพชรสี่หมื่น

แต่ว่าวงในมันไล่แขนอยู่นะ

ศอกเนี่ยศอกงัดขึ้นไปอย่างนี้อันตรายนะเดชฝั่งโขงทำได้ดีด้วย
อยู่กับวิชัยไม่มีหมัดนี่แม่จะเสียชื่อ
ต้องมีหมัดมาช่วยด้วยอย่าไปโดนหมัดคู่ต่อสู้แล้วกัน เดชฝั่งโขงนี่มีศอกเข้ามาช่วย
น่าจะเน้นในนะ คล้องแล้วตีได้หรือเปล่า
พยายามสอดนะ สอดไม่ขึ้นอืม
ยังสอดไม่เข้าอะ เดชฝั่งโขง
มีแทงเข้ามีแทงก็มีเด้งตีเหมือนกันนะ
สวยเลย สองเม็ดนี้อย่ายุบนะศรีถนนชัย

ฮุกแล้วก็แข้งขวาตัดขาเจาะยาง
ครับวันนี้ผ่านมาแล้วครับสองยกครับ

ศรีถนนชัยหวดแข้งซ้ายสูง

มุมแดงเนี่ยดูมาออกอาวุธหนักแรงนะพี่ชัยนะ กับ
มุมแดงนี่ครับศรีนนชัยหรือศักดิ์สิทธิ์ศิษย์น้อยเก่าครับ ครับ อ่า
ขณะที่น้ำเงินนี่หัวใจก็ไม่ธรรมดา

ตามต่อยกที่สามครับ

เห็นรูปเห็นทรงเห็นเหลี่ยมมาแล้ว
แดงนี่หนักแรงเลยแล้วเครื่องติดก่อน
น้ำเงินนี่เครื่องร้อนช้านิดนึงครับยก
สามถ้ายกนี้ไม่ร้อนอีกสงสัยลำบากแล้วซ้ายมาเลย
พูดปุ๊บเหมือนจะได้ยินเลยซ้ายอีกแล้ว

ป้องกันหมัดขวาของแดงศรีถนนชัยด้วย
ถ้าดีดถ้าดีดขวามาขวาสวนเลย

ถ้าดีดแข้งซ้ายแบบนี้สร้างความลำบากใจให้แดงแน่
เดี๋ยวดูดูมั่นใจสูงด้วย

ถ้าน้ำเงินไปเตะขวานี่แดงอาจจะสวนหมัดขวาได้
ถ้าเตะซ้ายมานี่ป้องกันหมัดขวาได้ด้วย

ช่วงสวยด้วยนะ

แดงเริ่มจะออกอาวุธแล้วสองยุคดูแหมดูยึกยักยึกยักยังเหมือนคุมอยู่

ศรีถนนชัยแม่โดนแข้งซ้ายนี่ชักงงแล้วออกยังไง

จับคืนไม่คืนค้ำค้ำ
ในว่าสับศอกนี่ไง
ไม่ธรรมดาละอย่างนี้เวลานี้ไอ้เจ้าเด็ดฝั่งโขง
ขยับเดินแข้งซ้ายเตะติด

ศรีถนนชัยสวนด้วยหมัดขวาวงใน

เจียวเจ้ามาแล้วเจียวเล็กเจียวใหญ่ตอนนี้แน่นเวทีอีกแล้ว
เฮแล้วฮาแล้วแข้งขวา
อย่างนี้สนุกแล้วนะครับแพ้ชนะค่อยลุ้นกันที่ปลายๆแล้วครับคุณผู้ชม
ถึงตัวตลอดนี่โก่งแล้วแทงแหลมสวยด้วยน้ำเงิน
อาวุธครบเครื่องใช้ได้เลยนะครับน้ำเงินแต่แดงนี่หนักเลยอะ
พลาดนิดพลาดหน่อยน้ำเงินนี่หล่นได้นะประมาทไม่ได้ โก่งแล้วแทงนี่ทำได้ดี
ศอกสั้น หล่นเล้ ย หล่น เลย บอกแล้วต้องระวังลูกนี้ไง โอ ยเต็มเต็มเลย ลูกนี้
บอกแล้วต้องระวัง จุดโฟกัสเลยเต็มๆเลย ไม่
ต้องระวังลูกนี้ไง อันตรายจริงๆ โอ้
ไอเด็ดฝั่งของตัวนี้ไม่ ธรรมดาโอ้โห

มันรอจังหวะมานานแล้วนะลูกนี้นะสุดท้ายแล้วสับสอกหล่นเลย

แตกน่าจะบริเวณใต้ตาซ้ายหรือเปล่าโหนกแก้ม

บวกเลยปับปับ ทีเดียว

รับเลย สามพัน บาทไม่ต้องนับด้วยลูกนี้เด็ดขาดจริงๆวิชัยบอกแม่
ใสเลยแบบนี้รายการใหญ่นี่รออยู่ข้างหน้าเหมือนกันนะ

เข้าตาเลยแบบนี้เดี๋ยวพักสักครู่ก่อน